กับพี่เข่าคอสองพี่น้องเมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่แวบใช่ไหมคะเขาเล่นละครเรื่องเดียวกันคุณผู้ชมละครเรื่องนี้
ต้องบอกว่ารวมนักมวยเอาไว้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นพี่สามารถพยัคฆ์อรุณรวมไปถึงพี่สมจิตจงจอหอเนี่ยก็มาร่วมจอยด้วย งานนี้ค่ะนอกจากเราจะได้เห็นความดุดันในการอวดแม่ไม้มวยไทยของคู่พี่น้องแล้ว
ละครเรื่องนี้ยังแฝงไปด้วยความฮาที่พี่เขาทรายเนี่ยเขาจะแซวน้อง
ของเขาในฉากเรียกว่าปล่อยมุกโบ๊ะบะเรียกเสียงฮาได้ไม่แพ้
นักแสดงตลกตัวจริงเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งพี่เขาทรายเขาบอกนะคะว่า
รู้สึกดีใจที่ได้เห็นศิลปะป้องกันตัวมวยไทย
ดังไกลไปทั่วโลกถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่างประเทศ
ให้การยอมรับเลยก็ว่าได้นะคะส่วนแพลนที่พี่เขาทรายเขาจะย้าย
ไปลงหลักปรักฐานทำค่ายมวยที่อังกฤษตอนนี้คงต้องเลื่อนออกไปก่อน
กำลังไหลมาเทมาลูกส่วนลูกเขาทั้งสองคน
ลูกสาวสองคนเนี่ยก็อยากจะเรียนที่เมืองไทยมากกว่า

เป็นเป็นศิลปะประจำชาติเรา
พี่เขาทรายแล้วพี่ว่าจะไปอยู่เมืองนอกเหรอคะว่าไง
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะไปใช่
พูดไว้เขาเรียกว่า plan เอาไว้ plan เอาไว้
โอ้โหละครกำลังโอ้โหติดต่อมาเยอะเราจะไปตอนนี้ได้ไงเสียดายโอกาส แจ๊คได้โอกาส
นักแสดงเรื่องนี้นี่รวมเลยนะท่านหนึ่งคือเป็นครูของดิฉัน
ครูครูมวยครูเขาค้อเคยเรียนด้วยส่วนอีกท่านหนึ่งพี่สมจิต
เป็นสามี สามีในละครดอนบ้านดอนบรรทุก เออ
คุณผู้ชมค่ะทางด้านพี่เขาค้อน้องชายของพี่เขาทราย
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ทำค่ายมวยเหมือนพี่ชาย
แต่เชื่อไหมนี่นักธุรกิจนะจ๊ะนักธุรกิจท่านหนึ่ง
เพราะว่ากำลังไปได้ดีกับธุรกิจขายดีวัวทั่วประเทศ

แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าชีวิตมีความสุขดี
ไม่ได้ตกอับอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ ส่วนพี่เขาค้อล่ะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ยคะ ตอนนี้ผมขายดีวัวครับดีวัว ดีวัวลาบขม

อุดหนุนกันได้นะผลิตภัณฑ์ของดีจากพี่เขาค้อนะจ๊ะ